ชาวบ้านบอกว่าถนนเส้นนี้อุบัติเหตุบ่อยเหลือเกิน
ทั้งเจ็บทั้งตาย นะครับล่าสุดเนี่ยเสียชีวิต ค่ะ
สองศพนะครับจักรยานยนต์ฮะ
จังหวะเป็นปากซอยนะฮะแล้วเขาก็
เบี่ยงมาคันหนึ่งพอดีฮะอีกคันหนึ่งพุ่งมาก็ชนกันอย่างจังนะครับ
คันนี้นะครับท่านผู้ชมครับกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับถนนสายปลวกแดงโรงน้ำตาลตะวันออก
ใกล้กับปากซอยคลองกรำสองนะฮะอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนตาศิษย์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
กล้องวงจรปิดนี้เป็นของร้านค้าใกล้จุดเกิดเหตุนะครับ
ชาวบ้านบอกว่า คันหนึ่งก็คือบิ๊กไบท์นะฮะ เป็นบิ๊กไบท์สีแดงนะครับ
คนขี่ชื่อนายสารกิจวงจักรอายุยี่สิบเจ็ดนะฮะเขาขี่มาทางตลาดโรงน้ำตาลมุ่งหน้าไปทางตัวอำเภอปลวกแดงนะครับ
อีกคันหนึ่งเป็นฮอนด้าดรีมสีดำนายชาตรีชวาปีอายุยี่สิบแปดขี่มาสวนมาอีกฝั่งหนึ่ง
ก็เนี่ยฮะมีคันหนึ่งก็พุ่งชนไปนะครับอีกคันหนึ่งเขาก็เหมือนกับ
เขาก็เลี้ยวเบี่ยงมาแล้วก็เข้าไปในเลนอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเหตุการณ์นี้
ทีแรกทั้งสองคนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสชาวบ้านแถวนั้นก็พยายามช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตทั้งคู่นะครับนายสรกิจคนขี่บิ๊กไบท์เนี่ยคอหักแขนหักนะฮะ
ส่วนนายชาตรีนะครับก็คอหักแขนขาหักเหมือนกันนะครับสพปลวกแดงนะครับมาตรวจสอบที่เกิดเหตุฮะ
พบว่าจักรยานยนต์ทั้งสองคันเนี่ยพังเสียหายยับเยินทั้งสองคันนะครับ กู้ภัยที่มาช่วยในที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่าโอ้โห
แต่ละคันเนี่ยเห็นไหมฮะ จุดเนี้ยปากซอยคลองกรำสองเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมีทั้งเจ็บทั้งเสียชีวิต
อย่างกู้ภัยที่ไปช่วยในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยคุณเขียนมาสอน กู้ภัยบอกผมเนี่ยก็เคยประสบอุบัติเหตุในจุดนี้มาแล้ว

เป็นภาพลักษณะแบบนี้นะครับปากซอยตรงนี้เลยฮะคลองกรัมสองนะฮะนี่กล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่อยู่แถวนี้นะครับบอกว่าถนนตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากมีผู้เสียชีวิตมีคนเจ็บเยอะลักษณะแบบนี้ฮะพอมามันเป็นเนินฟุ๊บลงไปค่ะบางทีมาเร็วแล้วไม่ชินเส้นทางก็บังคับ
จักรยานยนต์สองคันนี้เสียชีวิตทั้งสองนะฮะ คนหนึ่งก็เป็นชาวลำปางนะครับ ค่ะ
อีกคนนึงก็ชาวสระบุรีนะครับญาติญาติก็มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะที่